คุณผู้ชมอย่างที่พาดหัวอยู่ด้านหลังของเราสามคนพีคสุด
ชัชชาติเจอท่อทิพย์ระบายน้ำไม่ได้

ตายแล้วคนกรุงเทพเอามือทาบอกคุณพระ

แล้วน้ำตกแล้วน้ำตกน้ำท่วมที่ผ่านมาล่ะ

มันมีฝาท่อมีรูแล้วทำไมมันถึงระบายน้ำไม่ได้

หนังนี่นะโอ้โหเป็นหนังย้อนยุคมาก

คือเพลินเราไปดูหนังไม่ได้เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ถูกป่ะ

และนี่คือรายการชัดชวนชิมครับคุณผู้ชม
นี่เนื้ออะไรนี่ เนื้อย่างโคขุนจ้ะ

ได้ หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าว

อันนั้นเขียดทอดครับ เขียดทอด

เยอะเลย

พอพอแล้ว ขออนุญาต

ขอกินข้าวโพดเขาด้วย จนแอดมินแซวว่านี่มันรายการชัดชวนชิมหรือเปล่า เป็นกันเองมาก
สมัยยุคผู้ว่าคนก่อนๆจะมีชิมไปวนไป อันนี้ชัดชวนชิม ใช่ค่ะ ชัดชวน
ไปดูหนังกลางแปลงก็คือเอาไลฟ์ไปถ่ายไม่ได้เพราะติดลิขสิท
ก็เลยต้องมาเดินอะไรอะไปทักทายคนที่มาขายของ ดูรอบนอกแทน ดูงานรอบนอก
คุณชาติชาติสิทธิพันธ์ท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ได้กินข้าวโพดฟรีของคนที่มาขอถ่ายรูป
จริงท่านก็หิวแหละนะฮะเพราะว่าท่านก็เดินเดินเดินมาที่ลานคนเมือง
สุดท้ายของการฉายหนังกลางแปลงเฉพาะที่ลานคนเมืองนะครับของเทศบาลเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงนะฮะ
เมื่อคืนฉายภาพยนตร์เรื่องแพร่ดำเป็นภาพยนตร์เก่าปีสองพันห้าร้อยสี่เป็นแบบโอ้โหแบบนานมากอะ
ถ้าคุณเกิดก็แปลกแล้วคุณสุภัสรา มันยุคคุณพ่อคุณแม่เรายุคนั้นเลยนะฮะ
นี่ฮะเรื่องแพร่ดำคือบรรยากาศก่อนฉายก็ฝนตกเล็กน้อยแต่คนที่ไปดูเขาก็สู้ชีวิตเขาก็เตรียมพร้อมร่มเอยอะไรไปนะครับ
คนก็ไปดูไปนั่งกลางร่มกันไปก็คึกคักนะ
สนุกสนานครับคนไม่ค่อยได้มาข้างนอกกันแบบนี้
แต่ที่คึกคักมากไปกว่านั้นเห็นจะเป็นบรรดาพ่อค้าแม่ค้ารถเร่ต่าง
ที่เอาอาหารแบบแล้วเป็นอาหารที่เราไม่ค่อยได้กินกัน

กระเพาะปลาใส่ถ้วยแบบกินกันอร่อยนะ
นั่งกินกับดูหนังไปด้วยนะเออ

กัดขาตะกะแตนแล้วดูหนังไปด้วยนะ
ดูดที่มันเป็นน้ำจิ้มอะ อ่า โอ้โหคุณตัวจริงเลยอะ
ลูกชิ้นทอดเออนี่ไส้กงไส้กรอกมาหมด
แล้วกระเพาะปลาต้องเป็นถังอย่างนี้นะโอ้มันฟินจริงนะ
พ่อค้าแม่ค้าทุกคนขออนุญาตพ่อค้าแม่ค้าพูดแบบนี้ขายดีมาก มากแบบกอไก่ล้านตัวทำเสียง ดีมาก
นี้เลยเพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้เศรษฐกิจมันซบเซา ให้คุณดาวพูดนี่ขายดีไหม เหรอแต่ตอนนี้ ดีขึ้นใช่ไหมนี่เห็นไหมตอนนี้แม่ค้าพ่อค้าบอกขายดีมากดี มาก ดีใจด้วย นะฮะเพราะว่าเทศกาลหนังกลางแปลงของกรุงเทพ ใช่ ใช่ไม่ค่อยได้เลยอะดีขึ้นดีขึ้นดี ดีใจด้วยค่ะ ค่ะ
นี้เงียบเหงามานานแทบจะไม่มีกินอยู่แล้ว

ทักทายร้านนั้นร้านนี้กันไปช่วยอุดหนุนซื้อของจากพ่อค้าแม่ค้าเต็มมือ
บางคนก็ให้ฟรีแต่บางท่านก็อุดหนุนไปแหละนะ
มีอะไรบ้างอะลอดช่องสิงคโปร์ไข่นกกระทาครกเนอะคล้ายขนมครก ใช่

เอาหั่นเป็นท่อนแล้วไปแช่เย็นแล้วเสียบไม้กิน

โอ้โหมันฟินมากเราไม่ค่อยได้กินกันหรอก
แต่ว่ามันจะแบบตามงานวัดตามงานเทศกาลก็จะมีอะไรแบบนี้นะฮะ
ภาพยนตร์เรื่องแพรดำบอกแบบนี้ก่อนเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ได้ไปฉายไปฉายที่เทศกาลหนังนานาชาติ
ในปีนั้นเลยปี สองพันห้าร้อยสี่ แล้วเนื้อหาดีมาก
แต่ว่าท่านผู้ว่าเขานั่งดูได้แค่สี่นาทีพอหนังจบเอง
ท่านก็ใช้เวลาในการเดินทักทายกับประชาชนเป็นชั่วโมง
ถ้านั่งดูหนังแบบนั่งจริงนะนั่งกับพื้น
เอาผ้าใบปูรองนะคะนี่ได้บรรยากาศมากเลยเนี่ยแบบ
ดีจังเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
แต่คุณผู้ชมที่จะไปก็ลองดูเขาจะมีการไปย้ายไปฉายตามเขตอื่น
ของกรุงเทพมหานครต่อไปแล้วก็ภาพยนตร์ก็แล้วแต่พื้นที่เขาเลือกไปฉายกันไป
ตรวจสอบดูจะไปที่ไหนต่อ นะครับ

ที่สวนเก้าเนินเขตบางบอนกรุงเทพ
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันช่วงข่าวเที่ยงข่าว
ทันข่าวของเราก็ติดตามบรรยากาศต่อไป
ส่วนเมื่อวานครับท่านผู้ว่านะฮะไปสวนลุมพินีก็ไปวิ่ง
แล้วก็มีวิ่งสวนสวนลุมพินีไปสวนรถไฟ
ระหว่างทางก็แวะทักทายให้กำลังใจพนักงานกวาดถนน
บริเวณแยกอามรีแล้วถามว่าอ้าวพี่เป็นยังไงน้ำท่วมไหม
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ทำให้ท่านผู้ว่าอึ้งเราอึ้งและทุกคนอึ้ง

ท่านผู้ว่าไปดูหน่อยน้ำท่วม
ท่านพูดว่าเอาท่านถามเอาทำไมอะท่าน

เขาทำถนนแล้วเขาไม่เจาะคืนให้กับเรา
ท่านก็เฮ้ยจริงเหรอนะฮะ
ซึ่งท่านผู้ว่าเองเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านก็อ๋อโอเคโอเคคือ
เดี๋ยวฝากพนักงานท่านนี้ไปแจ้งทางเขตให้ด้วย
แล้วก็ขอบคุณพนักงานที่แจ้ง
ท่อทิพย์ของกรุงเทพนอกจากจะมีกล้องดัมมี่แล้ว

ก็พูดด้วยรอยยิ้มเหมือนจะแซวมากกว่าแต่ก็ต้องบอกว่าสะเทือน
สะเทือนไปถึงเขตนั่นแหละฮะเขตที่ท่ออยู่ตรงนั้นแหละครับ
หนาวร้อนนะฮะท่านผู้จัดการเขตไปตรวจสอบด้วยว่าไอ้ท่อทิพย์หรือว่าท่อดัมมี่
ท่านจะแก้ไขอย่างไรทำไมทำแล้วไม่เจาะให้น้ำมันระบายได้
และเป็นสาเหตุของน้ำท่วมกรุงเทพในช่วงที่ผ่านมาหรือเปล่า

ท่อ เอออันนี้คำถามตามมาที่คุณดาวถามมันมีท่อดัมมี่หรือว่าท่อทิพย์
กี่ท่อในกรุงเทพมีรูแต่น้ำไม่ระบายเนี่ย
ต้องขอบคุณพี่คนนี้นะพี่พนักงานคนนี้นะ
จริงที่รู้แล้วก็ไม่ได้นิ่งดูดายที่บอกท่านผู้ว่าแล้วกล้าบอกด้วย
อันนี้ชื่นชมชื่นชมนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะในกรุงเทพ
มีทั้งความชื่นมื้นดูหนังแล้วก็มีเรื่องของท่อระบายน้ำไม่ได้
เดี๋ยวดิฉันจะต้องไปตรวจสอบตารางหนังกลางแปลง

ผมจะไปกินอ้อยควั่น เออ